ว่ามีสาวคุยแต่ไม่ใช่น้องนาน่า

ใช่นะจ๊ะเป็นสาวที่รู้จักกันมานาน
ผักซ้ำแล้วซ้ำอีกนะสำหรับแฟนคลับเรา

ดิฉันเรียนเหมือนกันแต่เขาเป็นรุ่นหลานดิฉัน

ไอซ์ยังไงคะลูกมันเขาคือใคร

เป็นคนในนอกวงการอะไรอย่างนี้บ้างคะ เป็น

ก็แป๊บไม่ได้ไม่ได้มากครับผม

เนี่ยค่ะอีกหนึ่งหนุ่มกัปตันชลทร
เขาร่วมกวนกันเขาก็รู้นะว่าไอมีแฟนมาตลอด

แฉเพื่อนหน่อยแฉตัวเองด้วยจ้า
น่ารักก็คือแต่ละคนก็ใช้ชีวิตอยู่แล้วฮะ
พาริสก็มีคนคุยเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไร

ก็คือทุกคนรู้จักซึ่งกันและกันอยู่แล้ว

มีหมดทุกคนนะเจเจก็มี เจ

ไม่ได้เปิดครับของผมตอนนี้ก็มีต้าเหนิง
เป็นเหมือนเป็นแบบเป็นคู่ชีวิตรองจากเจเลอร์ครับผม
ฉันอยากเป็นต้าเหนิงมาก